หนาวแบบนี้ไม่ได้มีเฉพาะที่ภาคเหนือนะครับ

ขอนแก่นเขาก็บอกว่าหนาวเลยทีเดียว
แล้วที่สำคัญนะครับโรงเรียนที่นั่นเขาก็ผุดไอเดีย

นักเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระโปรง

ใส่กางเกงวงกางเกงวอร์มกันมาจะได้อุ่นนะครับ

นี่แหละครับโอ้โหน้องหนูใส่สูตรเลยทีเดียว

จารย์ ผออะไรอย่างนี้ค่ะคุณ
ที่เห็นเนี่ยคือผอนะครับมาเต้นร่วมกับ
นักเรียนโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นเลยครับ
โอ้โหนักเรียนเขาก็จัดกิจกรรม
ออกมาเต้นออกมาเต้นเต้นกายบริหาร

ที่เปิดขึ้นมาเพื่อให้น้องเขาได้ออกกำลังกาย
ขยับเอวขยับแขนขยับขาแบบนี้นะครับ
ในช่วงเช้าก่อนที่จะเข้าเรียนกัน

น้องใบตองก็กำลังออกกำลังกายอยู่ค่ะคุณผู้ชม

เดี๋ยวก่อนแขนเขินคุณมันโดนหน้าผม
ก็คุณดิฉันเห็นเขาว่ากายบริหารตอนเช้าไง

บอกให้น้องใบตองออกกำลังกายไงไม่สบายไง
งั้นไปออกกำลังกายหน้าออฟฟิศเดี๋ยวค่อยกลับมา
ทำเท่า ตรงนี้ก็ได้ไม่มีคนเห็นนะ
พอโรงเรียนนี้เขาน่ารักนะครับ
ร่วมออกกำลังกายกับน้องนักเรียนด้วยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าสภาพอากาศที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ก็หนาวเย็นต่อเนื่องเขาบอกว่าอุณหภูมิเนี่ยถือว่าต่ำกว่า
องศาเซลเซียสเข้าสู่เป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะ

ทางท่านผอนะครับนายอภิชาตินาเหล่าก็เลยอนุญาตให้นักเรียนเนี่ย
สวมกางเกงวอร์มมาเรียนได้เพื่อคลายหนาว
ก็จะได้รักษาความอบอุ่นของร่างกายแล้วก็เวลาเรียนนะครับ
จะได้ไม่หนาวจนเกินไปจะได้พร้อมสำหรับการเรียนในแต่ละชั่วโมงเรียนนะครับ
ที่นี่นะครับก็จะมีนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล
จนไปถึงประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก สามพัน คน
ผอก็กำชับนะครับให้ครูประจำชั้นได้คอยดูแลสุขภาพนักเรียน
เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นโรคที่เกิดจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น

หน่อยนะครับ สำหรับ ในช่วงอากาศหนาวทางโรงเรียนก็อนุญาตให้นักเรียนแต่งตัว
ไม่ใช่ชุดนักเรียนเป็นชุดที่ปกป้องร่างกายให้อบอุ่นที่สุดนะครับ
แต่ให้มีสัญลักษณ์ของความเป็นนักเรียน
สำหรับกิจกรรมคลายหนาวก็ การออกกำลังกายหน้าเสาธงหลังเคารพธงชาติ
ก็จะมีการออกกำลังกายกายบริหารประกอบจังหวะ ทุกวันนะครับ
ตามโครงการ อนุรักษ์พลังงานสำหรับวันนี้
และวันอื่นก็โครงการกิจกรรมห้าสอ
แล้วก็ท่องสูตรท่องสูตรคูณประกอบจังหวะกายบริหาร
บางวันก็เป็นกิจกรรมแม่ไม้มวยไทย
บางวันก็จะเป็นการรำวงมาตรฐานอนุรักษ์ไทย
บางวันก็จะเป็นการรำอนุรักษ์ท้องถิ่น
โอ้โหเต้นไปด้วยออกกำลังไปด้วย

สอง หนึ่ง สอง สอง สอง สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ สอง หก สิบ สอง สอง เจ็ด พอแล้วค่ะ ไอ้น้องใบตองจะเพลินมากเลยนะ
ก็ถึงแม่ยี่แม่สิบสอง

ตอนที่เป็นเด็กนะครับอากาศหนาวแบบนี้
อารมณ์อยากจะได้เสื้อผ้าที่มันอบอุ่น
ก็เลยใส่ชุดพระไปทั้งที่ไม่มีเรียน

โดนครูตีครับ ใส่มาทำไม

เพราะว่ามันจะกลายเป็นคนเดียวที่ใส่ชุดภาระ
เราดันใส่ชุดพละไปแล้วก็บอกคุณครูว่า

มันหนาวไงแต่ต้องเคารพกฎระเบียบของโรงเรียน
อย่างโรงเรียนนี้เขาก็เปลี่ยนให้นักเรียนใส่กางเกงวอร์มไปเลย

ซึ่งหลายจังหวัดนี่ก็ค่อนข้างหนาวพอสมควรนะ
เพราะว่าคุณผู้ชมส่งมาส่วนใหญ่ก็จะอากาศดี
มีชนบุรีก็อากาศดีนะคะ
กำลังดีไม่ร้อนไม่หนาวนะ

ข้ามโลกมาเลยเหรอคะข้ามประเทศมาเหรอคะ?
เขาบอกว่าที่อเมริกานี่เขาโอ้โหหนาวจนสัตว์บางตัวเนี่ยแข็งตายเลยนะ

บ้านเรานี่แหละอากาศกำลังดีมีหนาวมีฝนมีร้อน
อาจจะร้อนมากหน่อยก็ไม่เป็นไรช่วงนี้หนาวก็กบ
กทมรัชดาเนี่ยโอ้โหหมอกควันเยอะมาก

หมอกกับควันมันไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันคุณต้องแยกแยะคุณชนะ